คุณผู้ชมครับพาไปดูเหตุการณ์ที่สุราษฎร์ธานีเป็นเหตุการณ์ยิงกันจนได้รับบาดเจ็บ

คือตัวสามีอะค่ะบอกว่าภรรยาแอบมีผู้ชายคนใหม่
พามาบ้านดูภาพในกล้องวงจรปิดเห็นแอบพามาบ้านอยู่บ่อย
ครั้งนี้สามีก็เลยไปดักรอแล้วไปยิงผู้ชายคนใหม่ของภรรยาถึงในบ้าน

ตัวภรรยาพอกลับมาบ้านก็ช็อกตกใจร้องไห้พูดจาไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
ผู้หญิงเสื้อสีเหลืองคนนี้คือภรรยาของผู้ก่อเหตุนะคะ ครับ
อย่างที่มิ้วบอกก็คงไม่ผิดจริงใช่ไหมคะ
คือเธอช็อกจนพูดไม่รู้เรื่องร้องไห้ไปด้วยพูดไปด้วย
จับใจความได้ว่าแค่ขอเข้าไปดูหน่อยขอเข้าไปดูหน่อย
เจ้าหน้าที่ก็ยอมให้เข้าไปในจุดที่เกิดเหตุนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวาน
ตำรวจสภ.พุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ไปขอความช่วยเหลือที่ร้านขายอาหารทะเลห่างจากจุดเกิดเหตุสองร้อยเมตร
พลเมืองดีนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าคนเจ็บวิ่งมาจากร้านมนเจริญชัยรีไซเคิลซึ่งเป็นร้านรับซื้อของเก่า
พอไปตรวจสอบค่ะ นายเอกชัยทองนวลอายุห้าสิบสามผู้ก่อเหตุ อยู่ในบ้าน
ตัวภรรยาของผู้ก่อเหตุนางสาวนวลชนกอายุสี่สิบเจ็ดก็นั่งร้องไห้
ตำรวจเลยถามถามนายเอกชัย นายเอกชัยให้ข้อมูลแบบนี้นะคะ
บอกว่าตัวเขากับนนชนกเนี่ยเป็นสามีภรรยากัน
แต่ภรรยาแอบไปคบหากับคนเจ็บค่ะ
ชื่อว่านายธานีอายุยี่สิบหกค่ะ

ตัวสามีอ้างว่าแอบไปคบหากับนายธานีอายุ

ช่วงที่ตัวสามีไม่อยู่เนี่ยแอบพามาบ้านตลอดเลยสามีอ้างแบบนี้
ก่อนเกิดเหตุสามีบอกภรรยาที่อยู่ในบ้านว่าขอออกไปข้างนอกหน่อย
พูดเสร็จเดินออกไปไปซ่อนตัวอยู่ในร้านขายของเก่า
นายธานี ขับกระบะมาค่ะแล้วเดินเข้าไปค่ะ
นายเอกชัยเหมือนเหมือนหลอกภรรยาว่าจะออกไปข้างนอกแต่ไม่ได้ไป
ไปซ่อนตัวอยู่เพื่อดูซิว่าผู้ชายคนนี้จะมาไหม
แล้วมาจริงพอมาปุ๊บนายเอกชัยผู้เป็นสามีที่ซ่อนตัวอยู่
เอาปืนลูกซองยาวยิงใส่เลยนะคะ ยิงใส่นายธานีกระสุนเข้าหัวไหล่
นายธานีวิ่งหนีออกไปขอความช่วยเหลือ ตัวนายเอกชัยเอาปืนไปทิ้งที่ป่าริมกำแพง
นายเอกชัยให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าก็ผมมาดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นประจำเลยเห็นนายธานีมาหาภรรยาเขาประจำเลย
ตัวผู้ก่อเหตุบอกว่ายังไงก็ไม่เลิกกับภรรยา
ถึงจะเกิดเหตุการณ์นี้แล้วนะคะก็จะไม่เลิกกับภรรยา
ไม่มีอะไรก็เนี่ยยกโทษกันไปไม่โกรธกลับมาอยู่ด้วยกันเถอะเพราะมีลูกด้วยกัน

ไม่สามารถที่ยกให้ใครได้ ซึ่งเมื่อวานทำให้เราได้เอาปืนยิงอะคะ ก็เขาตัด กุญแจประตูกุญแจบ้าน
ข้ามมาที่เราอยู่ ครับ ให้เข้ามาทำลาย
แต่คือเราก็ทนไม่ได้ที่ว่าอยู่ทางผัวเมียหรือว่ารอเวลาจะคุยอะคะ

รอเวลาผ่านไปน่าจะดีขึ้น หมายถึงปีก็คือรอเวลาว่าผู้ปีผู้หญิงภรรยาจะ เลิกไปสักวันหนึ่งในวันนี้ใช่ไหมคะ ครับ
แต่เดี๋ยวก็ต้องรอฟังข้อมูลจากทางฝั่งภรรยาด้วยนะคะ
รวมถึงทางฝั่งคนเจ็บด้วยนะคะ
ครับ ว่ามาแอบคบหากันจริงหรือเปล่าหรือยังไง
เพราะว่านี่เป็นเพียงคำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุ
วจก็เลยนำตัวนายเอกชัยผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะไปชี้จุดที่ทิ้งปืนก็เจอนะคะเจอปืนจริงๆปืนลูกซองยาวสองกระบอก
มีปืนลูกโม่จุดสามแปดด้วยอีกหนึ่งกระบอกแล้วก็เจอกระสุนจำนวนนึง
ไปค้นรถของนายธานีคนเจ็บที่จอดอยู่หน้าที่เกิดเหตุนะคะ ครับ
ในรถของนายธานีคนเจ็บก็มีปืนเหมือนกันจุดสามแปดอีกหนึ่งกระบอกมีกระสุนด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้ยึดไปให้หมดเลย
ไม่ว่าจะเป็นปืนของผู้ก่อเหตุหรือว่าปืนของตัวคนเจ็บก็ตาม

วันนี้เราส่งคุณเนติชาวลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าเพิ่มเติมค่ะ
คุณเนติชาวบอกว่าเท่าที่สังเกตดูที่บ้านก็เหมือนไฟจะเปิด
แต่ประตูรั้วปิดล็อกหมดเลยไม่เห็นมีใครอยู่
ก็เลยไปคุยกับพลเมืองดีที่ช่วยนำตัวนายธานีคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาล
พลเมืองดีเล่าให้ฟังว่าสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้
เห็นนายธานีโซซัดโซเซมาขอความช่วยเหลือ
บอกว่าผมถูกยิงพาไปโรงพยาบาลหน่อย
สังเกตเห็นรอยถูกยิงที่ไหล่ด้านซ้าย

ตอนนี้นายธานีปลอดภัยพ้นขีดอันตรายแล้ว
ก็อยากจะฟังความทางฝั่งฝ่ายหญิงเหมือนกันนะคะ
ตัวภรรยาของผู้ก่อเหตุนะคะนางสาวนนชนก
นักข่าวพยายามติดต่อไปเพื่อที่อยากจะฟังข้อมูล
ในมุมของเธอด้วยแต่เธอปฏิเสธจะให้ข้อมูล
คือเธอรับสายโทรศัพท์ของนักข่าวเรานะคะ
แต่เธอก็ตัดสายทิ้งไปเลยก็ไม่ได้คุยอะไร
ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเราก็เลยมีข้อมูล
จากทางฝั่งของผู้ก่อเหตุแต่เพียงด้านเดียว
ช่วงประมาณสักบ่ายสามโมงค่ะก็ได้ข้อมูลมาว่า
ตำรวจเรียกเธอไปคุย เราก็ตามไปโรงพักนี่นะคะ
สักเกือบหกโมงเย็นเธอถูกปล่อยตัวออกมา
จากห้องสอบสวนนักข่าวก็พยายามจะถาม
ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่เธอไม่ตอบอะไร
เหมือนเธอร้องไห้ด้วยอะค่ะแล้วก็ขึ้นรถแล้วก็ออกไปเลย
เนี่ยนะคะก้มหน้าก้มตาก็ไม่ได้พูดอะไร
ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมกับนักข่าว
เรื่องทางคดีตำรวจสพพุนพินบอกว่า
ก็สอบปากคำตัวภรรยาผู้ก่อเหตุนางสาวนนชนก
เครียดมากเธอเครียดมาก
แต่ในส่วนของนายเอกชัยผู้เป็นสามีแล้วก็เป็นคนก่อเหตุเนี่ย
ตำรวจแจ้งข้อหานักพยายามฆ่าค่ะ
และข้อหาเรื่องของการมีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตแต่ว่าญาติของนายเอกชัย
มายื่นเรื่องขอประกันตัววงเงินห้าแสนบาท
ตำรวจคัดค้านการประกันตัวนำตัวไปฝากขังที่ศาลสุราษฎร์ธานีพรุ่งนี้ค่ะ